คุณผู้ชมคะดูเรื่องของโรงเรียนหญิงล้วน
ออกมาบอกว่าคุณครูพระมีการข่มขืนกระทำชำราวลูกศิษย

ทีนี้ค่ะล่าสุดเนี่ยทางคุณครูที่เป็นครูสอนภาษาจีน

แล้วรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุข่มขืนเด็กมสองจริง
คือเรื่องนี้มันมีความลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนกันอยู่
คือคนก็เลยบอกว่าอ้าวสรุปเป็นครูสอนภาษาจีนใช่ไหม
ไม่ใช่ครูพระใช่ไหม แต่คุณผู้ชมฟังดีๆนะคะ ใช่ครับ
ตำรวจออกมาบอกว่ากรณีของครูสอนภาษาจีนอันนี้กรณีหนึ่ง
ส่วนครูพระเป็นอีกกรณีหนึ่งตอนนี้กำลังตั้งคณะกรรมการสอบ
ในกรณีนี้กันอยู่ ใช่ค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะ ที่โลกออนไลน์เขามาเปิดเผย เป็นสองเรื่องนะฮะ
เรื่องราวของคุณครูโรงเรียนสตรีชื่อดังในกรุงเทพมหานคร
ว่าคุณครูมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมนี่ดูรูปถ่ายรูปคู่
กับอวัยวะเพศหญิงของเด็กนักเรียนเอาไว้ด้วย
เป็นข่าวออกมาว่าครูคนนี้เป็นครูพละนะครับแล้วก็หลอกเด็กมหนึ่งไปกระทำอนาจารย์
แล้วก็มีภาพมีคลิปอะไรบอกมาแบบนี้นะฮะ
แล้วเด็กก็ทนไม่ไหวไงก็ไปฟ้องพ่อแม่
แต่ว่าล่าสุดสืบเนื่องจากกรณีคุณครูภาระคนนี้
มันโยงไปถึงครูอีกคนนึงสอนอยู่ในโรงเรียนนี้เหมือนกัน
เป็นคุณครูสอนภาษาจีนค่ะ ใช่ค่ะก็เดินทางมามอบตัว โรงเรียนเดียวกันนะครับ
กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสนบางกอกน้อย
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาซึ่งคุณครูที่สอนภาษาจีน
รับสารภาพนะว่าผมก่อเหตุจริง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีหก๑
ซึ่งตำรวจสนบางกอกน้อยเนี่ยนะคะก็ได้แจ้งข้อหา
กับคุณครูสอนภาษาจีนสองข้อหา
หนึ่งก็คือเรื่องของการพรากผู้เยาว์
สองคือกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
แล้วก็นำตัวครูสอนภาษาจีนไปฝากขังที่ศาลจังหวัดตลิ่งชันวันนี้
กรณีของครูสอนภาษาจีนเป็นกรณีที่ครูคนนี้หลอกเด็กมสอง
แล้วก็ทำอนาจารย์เด็กม๒
นอกจากนี้เนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกมณัฐรุ่งหน้า
ผู้กำกับสนบางกอกน้อยก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะคะ
บอกว่าเรื่องนี้ต้องแยกออกเป็นสองคดี
แต่สองคดีนี้มันเกิดขึ้นในโรงเรียนหญิงล้วนโรงเรียนนี้โรงเรียนเดียวกัน
กรณีครูสอนภาษาจีนข่มขืนลูกศิษย์ม๒

ซึ่งตัวคุณครูเองซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เขาแชร์กันก่อนหน้านี้

ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนของคณะกรรมการสอบ
ก็คือมีครูในโรงเรียนแล้วก็มีคนจากข้างนอกด้วย
เบื้องต้นทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตหนึ่งกรุงเทพมหานคร
ก็มีคำสั่งย้ายคุณครูที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยคือครูพระไปก่อน
ให้ครูพละไปประจำอยู่ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา
จนกว่าจะมีการสอบคดีนี้แล้วเสร็จ
เพราะว่ากลัวไงว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไป
อาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐาน
เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับตัวเด็กที่อ้างว่าเป็นผู้เสียหายได้
ส่วนเรื่องของระยะเวลาในการที่จะดำเนินการ

ก็จะทราบผลข้อเท็จจริงทั้งหมดที่มีการสอบเรื่องนี้
แต่จริงครูพระก็เข้าพบตำรวจแล้วเหมือนกันนะ
ครูพระบอกว่าเรื่องที่เผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียล
หาว่าผมไปหลอกเด็กมหนึ่งมีเพศสัมพันธ์กัน
จริงไม่ใช่ที่ส่งต่อกันในโลกออนไลน์นั่นมันคือรูปของภรรยาผม
ผมกับภรรยามีเพศสัมพันธ์กัน
แล้วผมก็ส่งภาพเมื่อกี้ไปให้เพื่อนสนิท
ซึ่งเรื่องของเรื่องที่เกิดขึ้นกับครูพระนะ
ครูพระบอกว่าเพื่อนสนิทเนี่ยซึ่งเป็นครูเหมือนกันเนี่ยนะครับ
เอาภาพนี้มาลงเพราะเพื่อนสนิทโกรธแค้น
ที่ตัวครูพระเอง ไปเซ็นเอกสารค้ำในการซื้อรถยนต์ให้
แล้วเมื่อซื้อรถยนต์ให้แล้วมันมีปัญหาถูกฟ้องถูกร้อง
แล้วครูพระก็ตกเป็นจำเลยร่วมกับทางเพื่อนสนิทคนนั้น
ที่เขาไปซื้อรถยนต์เหมือนกันในฐานะที่ครูพระเป็นคนค้ำประกัน
หลังจากนั้นก็เลยเลิกคบกันทะเลาะกันมาตลอด
แม้ว่าจะเคยเป็นเพื่อนสนิทเป็นครูโรงเรียนเดียวกัน

และท้ายที่สุดเพื่อนสนิทคนนั้นที่โกรธเคืองกันอยู่เนี่ย

มันก็เลยโยงใยผัวพันไปถึงครูสอนภาษาจีน
แต่นี่ไงก็อย่างที่คุณสืบสกุลบอกว่า
คือครูพระเขาก็สามารถที่จะโต้แย้งได้
แต่ว่ากระบวนการนะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการสอบสวน

ทีนี้พอมันมีข่าวแบบนี้คุณผู้ชม
ผู้ปกครองที่เขาบ้านอยู่แถวนั้นแถวบางกอกน้อย

ลูกสาวเพื่อนลูกสาวก็ไม่กล้าที่จะเลือกมาเรียนโรงเรียนนี้แล้ว

แต่ทั้งที่ผู้ปกครองเองนะบอกว่า
โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ดีเลยแหละ
เป็นโรงเรียนเก่าแก่มีชื่อเสียง
ใจก็อยากให้เรียนแต่พอมีข่าวแบบนี้ก็กลัวเหมือนกัน

มันจะเกิดขึ้นกับลูกหลานของตัวเองอีกหรือเปล่า
เอาแน่นอนเวลามีข่าวไปมันก็ส่งผลกระทบในวงกว้าง
เป็นอันว่านะตอนนี้เรื่องของครูพระ
เดี๋ยวรอผลสอบใน เจ็ด วันน่าจะทราบความคืบหน้าเพิ่มเติมนะคะ